ที่โคราชฮะในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลอีกแล้ว
ค่ะ เกิดขึ้นอีกแล้วฮะมีกล้องวงจรปิดนะครับ
โรงพยาบาลบ้านเหลื่อมนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านเหลื่อม
จังหวัดนครราชศรีมา ดูนะฮะเสื้อขาวเสื้อดำ
นี่สองคนนี้เพื่อนเขาเจ็บ อยู่บนเนี่ยฮะ
เตียงของโรงพยาบาลเนี่ยฮะรถเข็นตรงเนี้ย
แล้วเขาเหมือนกับไม่พอใจหาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่มาดูแลเพื่อนเขาดูแลเพื่อนเขาไม่ดีพอ
อ่าเอะอะโวยวายอยู่ในห้องฉุกเฉิน นี่ฮะ
คือมีคนนึงเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเอามีดมาขู่ด้วยนะครับ
ชักมีดออกมาจากกระเป๋านี่อีกคนนึงชุดดำนี่นะฮะ
คือทั้งคู่เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามมาอธิบายทำความเข้าใจเนี่ย
ทั้งคู่บอกเจ้าหน้าที่ว่ายังไงรู้ไหมบอกนี่เขาเป็นเด็กช่างกลกันนะ
เคยมีวิรกรรมโด่งดังอยู่ในพื้นที่ฝั่งทนที่กรุงเทพ อืม
ไม่อยากมีเรื่องอย่าทำให้โมโหนี่บอกอย่างนี้เลย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องมาเชิญออกไปนะฮะ ต้องมาเชิญออกไป
พอมาเชิญออกไปด้านนอกนี่ ไม่พอใจอีกแล้วดูนี่นะฮะ
เดี๋ยวดูชุดดำให้ดีชุดดำนี่เดี๋ยวดูนะฮะ
ใส่ก่อนเลยนี่นี่โอ้โหนี่ ไปถีบเขาเลย
เสื้อขาวนี่ก็เหมือนกับ มาจะพยายามเข้ามาเคลียร์หรืออะไรเนี่ยฮะ
อ่านี่มามาโอบมาโอบแต่ว่าความจริงแล้ว เหมือนกับชักมีดอะไรออกมาด้วย
โอ้ย เห็นไหม นี่นี่แล้วนี่ไปถีบเขาอีกชุดดำ
แล้วเดี๋ยวดูนะไม่พอใจเดี๋ยวดูช่วงจังหวะถอดรองเท้า
แล้วรองเท้าไปเครื่องใส่เจ้าหน้าที่เขาอีก คือหาว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในห้องฉุกเฉินเนี่ย
ดูแลเพื่อนเขาที่ไม่รู้ไปเจ็บอะไรมาเนี่ยไม่ดีพอ นี่อันนี้เพื่อนเสื้อขาวก็เหมือนพยายามมากันกัน
นี่ถอดรองเท้านี่โอ้โห นี่ชาวโบ้งชาวบ้านงงกันหมดเลยนะฮะ
เห็นไหมอยู่แถวนี้โอ้โหนี่ไม่ยอมหยุดนะฮะโอ้โห เจ้าหน้าที่เขาไม่ตอบโต้เขาไม่อะไรเลยนะ
เขาพยายามแค่ปกป้องตัวเองแล้วก็เดินหนี อืม ใช่ โอ้โหท่านผู้ชมฮะสองคนนี้เนี่ย
พากันหลบหนีไปดูช่วงที่ เดินเดินวิ่งวิ่งนี่หนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวดูรถเนี่ยฮะรถตุ๊กที่จอดอยู่ตรงนี้นะ

หยิบหมวกเข้าไปหรืออะไรยังไงไม่รู้ไปพลางตัวหรือยังไงไม่รู้

แต่ไม่ต้องห่วงฮะทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งตำรวจนะฮะ
สพบ้านเหลื่อมก็ไปตามตัวมาจนได้นะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดเจนเหลือเกิน
รูปร่างหน้าตาทรงผมแบบนี้เพื่อนก็ยังนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
สุดท้ายเนี่ยสพบ้านเหลื่อมไปจับได้เรียบร้อยนะฮะ
พ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยพามาที่โรงพยาบาลด้วยนะวันนี้
หลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตามเจอตัวครอบครัวพามาโรงพยาบาล
เสื้อขาววันนั้นวันนี้มาเสื้อดำ พามาขอโทษเจ้าหน้าที่
วันนั้นไม่คิด ตอนทำไม่คิด นี่เดือดร้อนครอบครัวต้องพามาขอโทษเจ้าหน้าที่นะครับ นั่นน่ะสิ
คือทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าก็ไม่เป็นไรในส่วนตัวก็ให้อภัยนั่นแหละ
แต่ว่าในเรื่องของคดีความในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ย
ก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
แต่ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าลองแม่ลองดูดีตอนที่
เหมือนกับครอบครัวพามาขอโทษเจ้าหน้าที่เขาเต็มใจหรือเปล่า

ให้ดูสีหน้าท่าทางของเขาใช่ไหม

มองหน้าไม่ค่อยเห็นนะผมมันปิดนะ

เออใส่หน้าแล้วก็เดินหนีไปเลย
ปล่อยให้ญาติพ่อแม่พี่น้องต้องมาร้องไห้

ไม่รู้เมื่อกี้สายหน้าอะไรไม่รู้เดินหนีไปเลย
ตำรวจก็นำสองคนนี้ไปตรวจร่างกายด้วยนะครับ

พบยาเสพติดประเภทกัญชาในร่างกายทั้งสองคน

แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย
เรื่องของการพกพาอาวุธมีดด้วย